เราเริ่มต้นกันที่คนในวงการฟุตบอลไทยนะครับ
ตอนนี้มีรายชื่อในการติดเชื้อโควิดสิบเก้า
อย่างเป็นทางการแล้วหนึ่งคนนั่นก็คือคณิตอัชราโยธินนะครับ
อาจจะไม่ได้แต่จริงแล้วเนี่ยชื่อเสียงสมัยก่อน
ก็เป็นอดีตกองหน้าทีมชาติไทยนะครับ
ชื่อใหม่ก็คือจักรเทวันอัชราโยธินนะปัจจุบันทำงานอยู่ที่
การท่าเรือแห่งประเทศไทยครับสังกัดหน่วยงานฝ่ายบริหารการท่าก็เริ่มมีอาการไข้
เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมาก่อนตัดสินใจไปหาหมอ
เมื่อวันจันทร์ที่หกเมษายนสุดท้ายผลตรวจออกมาวันที่แปดเมษายนสองวันให้หลังครับ
ติดเชื้อโควิดสิบเก้าตอนนี้ก็รักษาตัวที่โรงพยาบาลจุฬาครับ
ทำให้เพื่อร่วมงานของคณิตก็มีการกักตัวแล้วนับสิบคนด้วยกันครับ
พร้อมทั้งเตรียมฉีดยาฆ่าเชื้อในสถานที่ทำงานด้วยและการท่าเรือแห่งประเทศไทย
ก็ประกาศให้ผู้เกี่ยวข้องกับคณิตระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมถึง แปด เมษายน
กักตัวให้หมดหากมีอาการป่วยก็ให้รีบพบแพทย์ทันที
ส่วนอาการล่าสุดของคณิตนะครับก็ทราบมาจากกลุ่มเพื่อนว่าไม่หนักมากมีแค่ไข้เท่านั้นนะครับ
ส่วนวงการฟุตบอลในบ้านเรานายกรวีปริศนานันทกุลครับปัจจุบันรับหน้าที่เป็นรองประธานจัดการแข่งขันไทยลีก
เปิดเผยว่าแม้จะยังไม่มีข้อสรุปว่าไทยลีกจะกลับมาแข่งขันเมื่อไหร่
แต่ยืนยันว่าการตัดสินใจยกเลิกการแข่งขันหรือให้ฟุตบอลลีกเป็นโมคะนั้น
จะเป็นทางเลือกสุดท้ายของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เพราะจะมีผลที่ตามมาอีกหลายประการทั้งเรื่องของค่าลิขสิทธิ์และผลกระทบของสโมสร
ปัจจุบันนั้นสมาคมได้วางทางเลือกไว้หลายรูปแบบด้วยกัน
แต่คาดว่าจะกลับมาแข่งขันได้เร็วที่สุดคือสามสิบพฤษภาคม
และช้าที่สุดก็คือวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับ